ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณพี่ไนท์
แล้วก็เหมือนเป็นเรื่องแรกก็เราต้องพิสูจน์ตัวเอง
เป็นเรื่องแรกก็เป็นเรื่องแบบความเชื่อ
มีความน่ากลัวนิดนึง แล้วก็ท้าทายค่ะ
จริงจริงเรากลัวไหมคะกับหนังสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ย ก็
ก็กลัวนะแต่ก็ชอบดู ทั้งกลัวแล้วก็ชอบค่ะ
มาเป็นเรามารับ character นี้ Character น่าจะได้ แบบสวยเซ็กซี่อะไรแบบเงี้ยเปรี้ยวๆต้องติดตามนะคะ เออ
อืมตัดสินใจนานไหมคะเรื่องนี้เรื่องแรกด้วย อื
ก็ไม่นานนะคะ ก็มีการคุยกับผู้ใหญ่
แล้วเขาก็โอเคเห็นว่าใช่ก็เลย confirm ค่ะ
มันต้องมีเรียนอะไรเพิ่มเติมขนาดไหนบ้าง ต้องมีเรียน
Acting เพิ่มเติมแน่นอนค่ะ เพราะว่า เราก็เคยเรียนมา
แต่ว่าไม่ได้เรียนมาสักพักหนึ่งแล้วก็เลย มันต้องฝึกให้เราพร้อมมากที่สุด
อันนี้เริ่มถ่ายบ้างหรือยัง

เราเตรียมยังไงบ้าง หนักใจหรือ กังวลอะไรตรงไหน เตรียมตัวยังไงบ้าง

เพราะว่าเป็นเรื่องแรกหนูก็
คือมันเหมือนเป็นโอกาสที่เราได้รับเราก็ต้องทำให้มันให้ดีที่สุด
พี่นวัดน่ารักมากเป็นคุณพ่อเป็นทั้งบอสเป็นทั้งป่าดัน

สุดดันทุกคนเลย แล้วก็พี่ณวัฒน์ก็มาให้กำลังใจค่ะ
หนูว่ารอดูที่ผลงานดีกว่าค่ะ ผลงานมันจะชัดเจนมากกว่า
กระแสคือกระแสแต่ว่าถ้าเราทำได้ดีก็ใครก็ว่าเราไม่ได้

ค่ะ อืมจริงรู้สึกไงคนมองอย่างนี้ว่ามาด้วยกระแส
หนูรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแรงผลักดัน
แล้วพอถ้าเราได้โอกาสในครั้งนี้แล้วอะถ้าเราไม่ทำให้เต็มที่
สิ่งที่ผ่านมามันก็อย่างที่เขาว่าอะไรกันมันก็มันก็เหมือนเดิมมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เป็นโอกาสแล้วเราก็ต้องทำให้มันดีทำให้คนเห็นว่าเรามีความสามารถนะ
ไม่ใช่ว่าแบบไปวันๆอะไร
อยากบอกกับคนที่มองเราในแง่ลบอยู่ตลอดเวลา
หนูว่าคนพวกนั้นเขาไม่ได้รู้จักหนู ไม่ได้มาสัมผัสว่าหนูเป็นคนยังไง
เขาจะว่าอะไรเราไม่สามารถไปห้ามเขาได้
จริงค่ะเพราะว่าคนทั้งโลกนี้มีเป็นล้านคน
คือเราต้องปล่อยเขาถ้าเราไม่ปล่อยก็ชีวิตใช้
ชีวิตยาก อืมเรียกว่าโกโก้ปลงแล้วไหม

เราอยู่กับตัวเอง

ของตัวเอง แล้วก็ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด
ถ้าพูดว่าหน่อยในระหว่างเก็บตัวหนูว่าหนูนอยมากกว่า

ถ้าเราไปนั่งอ่านมันไม่มีประโยชน์ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาว่างไปอ่าน
งานก็เยอะ เยอะจริง ๆ ทั้งขอบคุณสปอนเซอร์ ทั้งขอบคุณสื่อเยี่ยมเยียนสื่อค่ะ
มันก็ไม่เชิง no สน no care แต่ว่า ก็ดูผ่านๆบ้าง อืม อะแต่แต่ไม่เรียกว่าไม่แบบว่าไม่ปิดไม่ปิดรับไม่ไม่
ไม่ดูเลยไม่ใช่อย่างนั้น ก็ดูแต่ไม่สนใจ อืมใช่ ปล่อยผ่านบ้าง
ไม่ใช่ว่าไม่ดูเลยเราเราก็ดูว่าเขาจะด่าเขาจะว่าอีกถึงเมื่อไหร่เขาไม่เหนื่อยใช่ไหม
อะล่าสุดพี่เกดบอกว่าไม่กินโกโก้กลัวอ้วนค่ะ
โกโก้ลดน้ำหนักก็มีนะคะ โกโก้ลดน้ำหนักก็มีก็
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงมันหลายคนมองว่ามันเหมือนเป็นการตัดขาดไปแล้ว
ปากไปแล้วอะ ณตอนนี้หนูยังไม่ได้พูดคุยกับพี่เกดเลยนะคะ แล้วก็หนูเป็นเด็กหนูเคารพผู้ใหญ่อยู่แล้ว
อืมจริงรู้สึกไงบ้างคะที่เขามาพูดอย่างนี้ได้ได้ได้ฟังไหมคะ หนูว่าพี่เกดเป็นคนตลก
หนูว่าเขาน่าจะพูดขำๆมากกว่า
ฟังไหมคะ โทรไปหาพี่เกดไหม ได้ฟังค่ะ
เอิ่มณตอนนี้ยังไม่ได้คุยกัน
ค่ะ ต่างคนต่างทำงาน อืม ตั้ง เหมือนเหมือนเหมือนตอน เนี้ยต่างฝ่ายต่างขยับเขยื้อนอะไรคนก็จะคิดว่าแบบสาดใส่ถึงกันอะไรอย่างเงี้ยเรากังวล
หนูไม่กังวลค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้ อย่างที่พี่บอกว่าขยับไปไหนก็
ไม่ใช่ค่ะสำหรับหนูหนูอยู่กับตัวเองหนูไม่ได้ไปพาดพิงถึงใครค่ะ อืมพี่นิ้งฟังพี่เกดพูดแล้วรู้สึกไงบ้างคะ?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

ตอนทำงาน จริงๆอย่างเพื่อนๆมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมฮะเพื่อนๆThe Face คุ ยค่ะ
เหมือนเดิม เออตอนนี้หลายคนมองไปแล้วว่าแบบแบ่งเป็นพรรคเป็นพวกไปแล้วว่าใครอยู่ อันนี้เป็นความคิด

กับหนู เพราะว่าหนูอยู่กับ

ขอมองกล้องลายเสือบขนาดนี้นะคะ
ของใครอะ

โอเคครับ
ไม่ถ่าย

ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ สวยมากค่
ขอแนวตั้งหน่อยนะคะ
กล้องลายเสือฝั่งนี้ด้วยจ้า โอเค
แล้วเขาถ่ายเตอร์ไป
มันถ่ายไปแล้ว
ก็รอบนี้นะคะ
ทางนี้นะทางนี้นะ

ครับ